มาดูเรื่องของชายวัยสี่สิบปีคนนี้เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปเขาก็รับจ้างเนี่ยตัดต้นมงต้นไม้เลาะกิ่ง
แต่ปรากฏว่าพลัดตกสะพานลงมาขณะที่เนี่ยล้อกิ่งต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ ปรากฏว่าหลานสาวมาดูตอนเย็นเห็นนอนอยู่ในพงหญ้า
นึกว่าเมาหลับก็เลยไม่ได้สนใจปรากฏว่าตอนเช้ามาดูอยู่สภาพเดิม
เลยรู้ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะตำรวจสภ.ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมแพทย์และกู้ภัย
ไปตรวจสอบสภาพศพนายหัสนัยห่วงน้ำอายุ สี่สิบ ปีค่ะ อาชีพรับจ้างทั่วไป
บริเวณป่าย่าใต้สะพานข้ามแม่น้ำปรานบุรีบ้านท่ามะนาวหมู่ห้าที่ตำบลวังพง
ลึกลงไปเนี่ยถึงสี่เมตรคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะคะ
มือซ้ายของผู้ตายเนี่ยยังกำกันไกลตัดกิ่งไม้เอาไว้แน่นและยังพบรองเท้าแตะสีน้ำตาลหนึ่งคู่อยู่ใกล้กับผู้ตายด้วย
ตามร่างกายบริเวณใบหน้ามีบาดแผลเลือดไหลแห้งกรังขาซ้ายมีแผลถลอก
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ แต่พบว่ามีกิ่งต้นหางนกยูงที่ถูกตัดลงมาด้วย
จากการสอบถามนางสาวมายุรีห่วงน้ำอันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องบอกว่า
มีหลานค่ะมาบอกว่าเห็นรถจักรยานนายหัสนัยจอดอยู่ก่อนถึงสะพาน
ก็เลยลงไปดูใต้สะพานเห็นนายหัสนัยนอนคว่ำหน้าอยู่
คิดว่าเมาแน่เพราะว่าปกติคือเป็นคนชอบดื่มอยู่แล้วเนี่ยนะ
เมาแล้วคงหลับไปแหละเดี๋ยวก็คงตื่นกลับบ้านเอง
แต่ปรากฏว่าไม่กลับบ้านค่ะเช้ามาดูอีกทียังนอนท่าเดิมเลย
แล้วก็มาพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะฟังเสียงญาติของผู้ตายค่ะ
เมื่อวานเขาแกปั่นขึ้นมาปั่นขึ้นมาแล้วหลานบอกว่ามีบอกว่าจักรยานจอดอยู่ก่อนถึงจะก่อนก่อนถึงจะ
พาน ก่อนขึ้นสะพานนะคะปุ๊บแล้วหนูก็มามามาให้พี่พ่วงมา ลูกพี่ลูกน้องกับพี่ตีนี่แหละพ่วงมา แล้วหนูก็ลงมาดูก็เห็นแกนอนนอนอยู่ท่านั้นนะคะ ใช่ นอนคว่ำหน้าอยู่
แรกคิดว่าไง คิดว่าแกน่าจะเมาเมาแล้วคงจะแบบคนเมาแล้วพี่มันก็หลับอะเงี้ยหนูว่าเดี๋ยวแกคงจะฟื้นตัวอะไรเงี้ยแกก็จะเดินกลับบ้านเองหนูคิดแบบนี้ไง แล้วหนูก็หนูก็หนูก็ไปหนูก็กลับบ้าน เช้าหนูก็มาดูก็เห็นอยู่แบบเนี้ย อ่าแล้ว

เบื้องต้นนะคะตำรวจเขาก็คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะมาตัดกิ่งไม้บริเวณคอสะพานนี้แหละ
แล้วก็คงมีอาการเมาสุราอยู่ด้วยเพราะว่าดื่มทุกวันอยู่แล้ว
ทำให้เสียหลักแล้วก็พลัดตกลงมากระแทกเข้ากับต่อไม้จนเสียชีวิตนะคะ
ญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายก็มอบให้นำกลับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ